วันที่กะละแมร้องไห้ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อหกเดือนที่แล้ว
ขอย้อนกลับไปนะครับกะละแมเหมือนเครื่องบินนะครับที่
ที่อยู่ในวงการมา ยี่สิบสี่ ปี รักษาเพดานบินได้ดีมาก
จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น
เป็นเหตุการณ์ที่ผมก็เชื่อว่ากะละแมก็ไม่คาดฝัน
ประเด็นเหล่านี้มันประเด็นอ่อนไหว

เราก็ไม่อยากให้ไปกระทบกระเทือนคนอื่น อืม
ในความเรารู้สึกว่าเราเราเกรงใจเขา
แล้วก็เราอยากแสดงความรับผิดชอบของเรา

คือแม่ก็บอกว่าแม่ขอยุติ

จะถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแมนคิดว่าทุกอย่างมันคือมันคือกาลเวลาของมัน
แม่แบบ บอกไว้เสมอเลยอะว่า ค่ะ

เราอะเป็นกะละแมได้ทุกวันนี้เพราะอะไร
การที่แม่เติบโตมาเป็นเจ้าของกิจการ
มีผลิตภัณฑ์ หรือจะเติบโตไปแค่ไหนอืม
เป็นอย่างไรก็ตามค่ะ แม่ไม่เคยลืมว่า เรามาจากไหนอืม
แล้วก็ แม่รู้ว่า จากเด็กคนนั้นน่ะตัวดำๆคนนั้นน่ะ
แล้ววันนี้เราได้รับโอกาสที่ดีอะได้ทำงานที่เรารัก
ได้มีคนดูเราเยอะ มีคนชอบเรา มีคนสนับสนุนเราอืม
จะติเตียนเราหรืออะไรต่างๆก็เพื่อให้เราดีขึ้นเนี่ย
เราไม่เคยลืม ดังนั้นน่ะในวันที่เราอะจะต้องลาอืม
ว่าเราอาจจะไม่ได้รับใช้และทำงานตรงนี้มันก็ใจหาย
แต่ว่า หนูมีสิ่งที่หนูต้องทำจริงๆ อืมอืม
มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของหนูที่หนูจะต้องจัดการด้วยตัวของหนูเอง
คือไม่ไม่ไม่โกรธไม่เกลียดไม่อะไรใครทั้งสิ้นอะไรอย่าง เงี้ยค่ะอืมอืม
เพราะแม่แม่เป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอะแม่จะกลับมาที่ตัวเองอะ
แม่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยคนนั้นก็อย่างนั้นเฮ้ยเพราะคนนั้นอย่างนี้มัน ไม่มีประโยชน์
คือเราอะจะย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าเอ้ยฉันเราทำอะไรได้บ้าง ฉันทำอะไรได้บ้างครับ อืม
ตอนนี้เราควรต้องทำอะไร เอ่อหน้าที่ของเราคืออะไร อืม
จิตใจเราเป็นสิ่ง ที่สำคัญที่สุด อืมคร
คือแม่ต้องเยียวยาตัวเองอะค่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการที่คิดว่า
เขาทำไมอย่างนั้นเขาทำไมอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์

เห็นหนุ่มกรรชัยบอกว่าก่อนที่เขาจะมารับ บทบาทเป็นพิธีกร
เขาโทรหากาละแมด้วยใช่ไหม ก็คือวันนั้นหนูก็คุยเรื่องจะไปออกรายการเขานั่นแหละ
แล้วเขาก็พูดเรื่องนี้มาพอดีว่า เออตกลงอะพี่ต้องไปไหน ลูกพี่ จะ
เป็นอะไรก็เป็นไปเถอะพี่ก็ทำไปเถอะ